ตอนนี้มันก็ยังทรงอยู่ก็ยังไม่ดี
เพราะว่าน้องแกอยู่แบบในขั้นวิกฤตแบบตกใจกลัวสุดขีด
ฝันร้ายตลอดร้องตลอดอะไรอย่างนี้
บางทีก็ไม่ได้สติจำใครไม่ได้เลย
กลัวมากอยากให้เขาออกมารับผิดชอบ
ในสิ่งที่เขาพูดในสิ่งที่เขาทำที่เขาพูดไว้กับเรา
คือเขาพูดไว้ว่าคุณแม่รักษาไปเลยนะเต็มที่
ค่าใช้จ่ายอยู่กับผมทั้งหมดเรายินดีจะจ่ายให้

เอกชนโรงพยาบาลไหนดีรักษาไปเลย
ถ้าเราเชื่อเขาตอนนั้นนะตอนนี้แม่ไม่มีเงินจ่ายโรงพยาบาลคือ
แม่ไม่เชื่อแม่ก็เลยเอาน้องเข้าโรงพยาบาลนี้ก่อน
เพราะเรายังใช้สิทธิ์บัตรทองได้แล้วก็เงินของเราเองได้
ดีอยู่พ่อแม่ให้กำลังใจญาติพี่น้องให้กำลังใจ
เขาก็บอกเขาจะสู้คือตอนเนี้ยทั้งหมดอะ
ทั้งที่ศิริราชแล้วตอนนี้ก็คือผ่าตัดไปห้าครั้ง
เหลืออีกครั้งที่ว่าอันนี้ต้องรอดูอีกห้าหกเดือน
หมอบอกถ้ากระดูกติดก็คือไม่ต้องผ่าตัด
แต่ถ้ากระดูกไม่ติดหรือไม่อะไรก็ต้องผ่าตัดอีก

อยากให้ช่วยกันติดตามข่าวนี้นะคะเพราะว่า
สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับเด็กคนนี้ได้เลยนะคะ
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สิงหาคมค่ะ
ช่วงปลายเดือนวันที่ยี่สิบสี่ช่วงโพลเพลย์และประมาณหกโมงกว่า
เกือบเกือบจะทุ่มหนึ่งเหตุการณ์เนี่ยจริงจริงนะคะ
เกิดขึ้นต้องไม่เกิดกับน้องคนนี้
แต่จริงก็ต้องไม่เกิดกับใครนะคะในการยิงเข้าไปทันทีแบบนี้เนี่ย
คือตำรวจค่ะประกอบกันหลายหน่วยงานนะคะ
เป็นชุดเพื่อปราบยาเสพติดจะจับผู้ชายคนหนึ่ง
ผู้ชายคนที่จะจับคือคนขับของรถคันที่ว่า
แต่เพราะเอิญว่าวันนั้นผู้ชายที่ตำรวจแล้วก็ชุดปราบยาจะจับเนี่ย
น้องผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยนั่งไปด้วย
ไม่ได้มีการถ้าเอาเท่าที่ข่าวออกมาแล้วก็ครอบครัวเขาบอกนะคะ
คือไม่ได้มีการตั้งด่านตรวจ
ไม่ได้รู้มาก่อนว่ามีรถตาม
ไม่ได้รู้ตัวเลยว่ามีเจ้าหน้าที่จะจับตัว

แต่เป็นจังหวะที่ทั้งสองคนอยู่ในรถยนต์
แล้วก็กำลังจะกลับรถตำรวจ

ชุดปราบยาหรือเจ้าหน้าที่ฝ่ายใดนะคะ
รวมกำลังกันแล้วก็มีรถจอดอยู่
จังหวะที่รถผู้เสียหายกลับรถ
รถที่ซุ่มรออยู่ออกมาแล้วยิง
จังหวะที่ยิงมันเข้าด้านคนข้างคนขับ
ซึ่งน้องผู้หญิงคนนี้นั่งอยู่
จนถึงตอนนี้ที่พูดตามข่าวเลยก็คือว่า
มีการยอมรับเรียบร้อยว่าเป็นการยิงพลาดจริง
แล้วก็มีการเสนอชดเชยค่าเสียหายกันเป็นหลักหมื่น
ในขณะที่ครอบครัวเองเรียกเป็นหลักล้าน

ประเด็นก็คือว่าตอนนี้ครอบครัว ไม่รู้จะเอายังไง

ไม่ว่าจะเป็นสพพื้นที่ที่แจ้งตอนบาดเจ็บแล้ว
กับสพพื้นที่ที่ถูกแจ้งอีกที่หนึ่งเนี่ยนะคะ

บอกว่าเรื่องส่งไปที่ปปชแล้ว
เพราะมันเป็นเรื่องยาเสพติดใช่ไหมคะ แต่ดิฉันนึกไม่ออกว่าทำไมส่งไปหน่วยงานนี้เหมือนกัน แล้วก็สุดท้ายแล้วน้องผู้หญิงคนนี้ก็ ชีวิตเปลี่ยน แต่เปลี่ยนแค่ไหนเดี๋ยวเราจะคุยกันกับสามท่าน
เราเชิญทนายเจมส์นิติธรแก้วโตมานั่งกับเราอีกนะคะ

ท่านแรกคุณแม่นะคะคุณแม่ฉัดสุวรรณจงใจพักดี
คุณพ่อคุณพ่อคือคุณชัยยาคงนะแล้วก็พี่ชายนะคะคือชัยเชษคงนะ
สวัสดีทั้งสี่ท่านค่ะ สวัสดี ค่ะ ที่ต้องไล่เรียงมาเพราะว่ามันยังจะไม่ทันได้เป็นข่าวอะไร สวัสดี ครับ

นานแล้วคือยี่สิบสี่สิงหาคม ที่ผ่านมา ค่ะ ค่ะ

ทีนี้จุดเกิดเหตุเดี๋ยวเราจะให้ดูประกอบไปด้วยนะคะ
จุดเกิดเหตุตรงนั้นที่ถามเลยว่ามืดหรือยังเนี่ย

มีกล้องวงจรปิดของหน่วยงานอะไรของถนนของ
น่าจะ มีค่ะ มี ค่ะ พื้นที่ไหมมีครับ

แยกจากถนนใหญ่ไปหน่อยเดี๋ยวเพราะติดโรงแรม

ตรงจุดเกิดเหตุมีทั้งบ้านคน

มีโรงแรมด้วยแล้วมีอะไรอีก
ตรงนั้นมันจะเป็นห้องเช่าเป็นห้องแถวยาวเลย
งั้นทีนี้ตรงโรงแรมเขาติดกล้องวงจรปิดของเขาไหมคะ

ของโรงแรมครับมันจะ สาดออกมาข้างนอก อ่า อาจ
ซึ่งมันจับภาพไว้ได้ไหมคะ

ของบ้านคนมีใครติดแล้วหันกล้องออกมาข้างนอกไหม

ก็มีอะของถนนเองอะ หน่วยงานถนน
หน่วยงานถนนอันนี้ผมไม่ทราบเพราะว่าผมไม่เห็น
ทีนี้ที่ถามแบบนี้คือ
มันต้องยังต้องพิสูจน์ไหมว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า
เกิดแบบไหนเกิดอย่างไรหรือว่าไม่ต้องพิสูจน์แล้ว

ตกลงคนที่ยิงเนี่ยนะคะสังกัดหน่วยงานอะไรจ๊ะพ่อกับแม่

ตกลงว่าเอาคนยิงสังกัดที่ไหนคะ
ก็คือชุดปราบปรามยาเสพติดเนี่ย
ก็จะรวมกันสามสามหน่วยงานครับ
ก็จะมีปศก็ชุดปราบปรามยาเสพติด ปราบยาเสพติด

แล้วก็มีทหารกองกองกองกองพล

ต้องเอาเอามือเอามือที่ยิงนะคะ

แต่หลักฐานก็มีใช่ไหมกล้องวงจรปิด
มีพยานมีอะไรก็มีนะใช่ไหมในคดี

ยังไม่มีแต่เรามีแค่รูปถ่ายอะไรแบบนี้
หลักฐานที่ประกอบว่าเกิดขึ้นยังไง
ใครยิงเหตุการณ์เกิดตอนไหนรถมายังไง

มีการเรียกเงินมีการเสนอเงินใดแล้วก็ตาม
แต่ดิฉันไม่แน่ใจพอมันสะดุดแบบนี้
ต้องใช้ครับคือคดีมัน คดีเรียกเรียกว่าเป็นคดีอุกชะกันนะครับยังไงเนี่ยจะต้องมีการสืบประกอบให้ศาลท่านเห็นว่าใครเป็นคนกระทำความผิดจริงๆนะครับ
แม้จะรับสารภาพศาลก็ลงโทษตัดสินเลยไม่ได้
นะครับ พอโทษขั้นสูงมันเกินสามปีไงอ๋อ

ต้องไต่สวนประกอบต้องสืบประกอบใช่เดี๋ยวนะคือยังไงก็ต้องขึ้นศาลเหรอต้องอ่าอ่า
ฉันเรียกไม่ถูกยังไงก็ ต้องมี ขั้นตอนเขาเรียกเขาเรียกสื่อประกอบ

พอรับแล้วให้เงินกันตามที่เรียกร้องตกลงกันได้ยังไม่จบใช่ไหม
คือไอ้กรณีอย่างนี้มันเป็นกรณีที่คุยกันเอง
คดียังไม่ได้ออกสื่อไม่ได้ไปไหน
คือมันเกิดเหตุแบบนี้เยอะ
แล้วก็ไกล่เกลี่ยกันเองแล้วคดีเงียบกันไปมันมีเยอะแบบนี้
คือมันจะมีโทษทางอาญาด้วยใช่ไหมคะ?
มันไม่ใช่แค่การเรียกร้องค่าเสียหาย
ถูกครับมันมีสามส่วนครับมีทางวินัยก่อน
แล้วก็จะมีส่วนของคดีแพ่งที่ต้องชดใช้ค่าเสียหาย

ทีนี้ค่ะตามที่ข่าวออกมาเนี่ยก็

เพราะว่าเราทราบตัวทราบยศทราบตำแหน่งทราบสังกัดหมดแล้วนะคะ

ว่ามันเกิดขึ้นกับปูเป้ได้ยังไงบ้างคืนนั้น

ก็คือคืนนั้นที่ตามที่น้องเล่าให้ฟัง

โทรบอกว่าเดี๋ยวเย็นนี้จะมารับไปกินข้าว
น้องก็อืมโอเคได้ยินไปกินข้าว อะ
พอเย็นผู้ชายคนนี้ก็มารับไปกินข้าว

เสร็จแล้วก็จะกลับห้อง
ทีนี้ผู้ชายคนนี้ ผู้ชายคนเนี้ย อากาศมันเย็น
เขาบอกว่าเดี๋ยวผมขอแวะบ้านเพื่อนแป๊บนึงนะ

น้องก็บอกโอเคแต่อย่านานนะเพราะจะรีบกลับห้องไปนอน
พอเข้าไปสักหน่อยเขาก็ว่าเออ
เพื่อจะนานเดี๋ยวกลับไปส่งน้องก่อนดีกว่า
เขาก็งั้นเดี๋ยวผมกลับไปส่งคุณก่อนดีกว่า

พอกลับรถก็มีรถกระบะสีดำน่ะขับ

รถกระบะสีดำเนี่ยคือรถที่เป็นของเจ้าหน้าที่

แกก็ไม่ได้แต่งตัวเป็นเจ้าหน้าที่แกก็ใส่เสื้อผ้าธรรมดานี่แหละค่ะ

คือถ้าเรามีภาพประกอบจุดเกิดเหตุ

เลยอธิบายตามที่คุณแม่บอก

นี่คืออันนี้ค่ะนี่คือจุดเกิดเหตุ
จุดเกิดเหตุคืออยู่ตรงตรงไหนจ๊ะแม่

อยู่ตรงถนนถนนหลักของซอยใช่ไหม
ทีนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเห็นภาพนี้นะคะมันเป็นถนนสองเลน
คือเลนขาขาขาพุ่งเข้ามาอ่าเอาตรงที่คนยืนอยู่เนี่ย
คือเลนที่เขาขับมากันใช่ไหม

ทีนี้กำลังจะเข้าไปกลับรถตรงที่รถจอดอยู่เยอะใช่ไหม
ไม่ได้เข้านู่นค่ะตรงตรงร้านตรงกว้างที่รถจอดนั่นเลยค่ะ

เพราะฉะนั้นไอ้ที่วิ่งมาแล้วกำลังจะเข้าไปกลับคือจังหวะที่เลี้ยวขวา
ใช่ เลี้ยวขวารถก็กำลังขวางถนนอยู่

รถคันดำนี่เขาก็พุ่งออกไปเลย
แล้วรถคันดำที่ว่าน่ะอยู่ตรงไหนตอนแรกอยู่เนี่ยแหละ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
ใช่ใช่ รถเจ้าหน้าที่ออกมาปุ๊บ
ก่อนยิงอะ เขามีใครเล่าให้ฟังไหมหรือปูเป้เล่าให้ฟังไหมว่า
เขามีแบบเขาเรียกอะไรประกาศอะประกาศเอาหยุดรถ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะขอตรวจรถหน่อยหรือหรือ
ไม่มีอะไร หรือมีเปิดไฟให้เห็นว่าเป็นรถตำรวจ

การแสดงตัวก่อนว่า นี่เป็นเจ้าหน้าที่นะ ไม่มี

ทันเห็นไหมว่าเป็นรถตำรวจหรือเป็นรถเจ้าหน้าที่
หรือเป็นรถราชการอะไรนะท่านเห็นไหม

กระบะ มีโบ้ธรรมดาสี่ประตู เจ้าหน้าที่

สีดำมีมีตรามีอะไรไหมคะ

ไม่มีตรา มีไฟไหม ไม่มี ไม่มี
น้องบอก เป็นรถเหมือนรถเราเราบ้านบ้าน

ไม่มีบอกเลยว่าเป็นหน่วยงานไหน
ไม่มีบอก อะทีนี้

ออกมาปุ๊บก่อนจะยิงเนี่ยนะคะก่อนจะได้ยินเสียงปืนเนี่ย

นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ตอนนั้น ใช่ นั่งเล่นโทรศัพท์ไม่ทันสังเกตด้วยนะ
ทีนี้ยิงนัดเดียวใช่ไหม

แล้วก็มาทราบทีหลังว่าเป็นปืน
ทนายเจมส์ปกติแล้วเวลาชุดยาเสพติดเนี่ยนะคะ

คืออาวุธเนี่ยเขามีกำหนดไว้ตามกฎหมายไหมว่า

หนักเบาระดับ

แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเขายิงสกัดกัน

อ่า พวกนี้โอกาสมันจะพลาดเนี่ย

คือเขาเรียกว่าการทำลายล้าง

เพราะหัวกระสุนมันใหญ่ ใช่ หัวมันเป็นหัวระเบิดค่ะ
คือมันเป็นหัวทำลายล้างคือ พอโดนเข้าไปเนี่ยมันจะทำลายที่โดนเลยทันที
คือกระดูกน้องก็แตกละเอียดหมดเละหมด
เนื้อก็กระเด็นกระดอนหายหมดเลยเป็นรูโบ้อย่างนี้เลย
ตอนที่พอได้ยินเสียงได้ยินเสียงน้องได้ยินทันได้ยินเสียงใช่ไหมคะชัยใช่ค่ะ

ได้ยินปั้งปุ๊บรู้เลยไหมว่าโดนยิง

ก็เจ็บที่ขาเขาก็ก้มไปมองพอก้มไปมองเห็นขาตัวเองเวอะหวะตามที่ในภาพ
แกก็หวีดสติแตกเลยทีนี้ ร้องอย่างเดียว
แล้วผู้ชายที่เป็นคนขับเขาว่าอะไรยังไงบ้างคะ
เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะเขาเห็นน้องร้องเขาก็รีบขับรถใหญ่เลย
เขาก็รู้ว่าน้องโดนยิงเขาเห็นเนี่ยเขาจะโงกมาดูเขาก็เห็นเนี่ย
เพราะแผลมันใหญ่มากค่ะมันเกือบขาด
แล้วเขาทันได้พูดกับน้องไหมว่าเป็นใครหรืออะไร
เขารู้ไหมว่าเป็นใครเขารู้ไหมว่าเขากำลังโดนอะไรตามใครตาม

แล้วยังไงตกลงไปจอดอยู่ตรงไหนถึงเรียก
เขาก็ขับพาน้องหนีเข้าหมู่บ้านเห็นน้องว่านะ
เข้าหมู่บ้านพอมาถึงบ้านคนเขาก็จอดเลย
แล้วเขาก็เรียกให้ชาวบ้านธนะออกมา
ช่วยเรียกรถกู้ชีพพยาบาลให้หน่อยพาน้องคนนี้ส่งโรงพยาบาลทีน้องโดนยิง

จ้ะแม่แล้วน้องได้ทันเล่าไหมว่าเขาพูดยังไงกับน้องไว้บ้างไหม

เพราะน้องเขาตอนนั้นเขาสติแตกแล้ว

แล้วผู้ชายคนนี้ก็ไม่ได้สั่งไม่ได้ไม่ได้สั่งไม่ได้บอกอะไรเลย
ไม่ได้บอกอะไรเลยเขาก็ไปเลย
โดนเข้าตรงไหนแม่ด้านข้าง

มันมันส่งผลขยายกว้างแค่ไหนที่ขาน้องเนี่ย
ก็ทำให้กระดูกแตกละเอียดหมดแล้วก็หายไปเลย
แล้วก็เนื้อ ธรรมดาคนเรามันจะมีสามมัด
มันก็ถูกกระสุนทำร้ายหายไปมัดหนึ่ง

ฉีกขาดหมดทั้งเส้นเลือดทั้งอะไรอะไรอย่างนี้
จนถึงตอนนี้เนี่ยหมอบอกว่าน้องเป็นอะไรบ้างคะแม่
ที่โดนโดนไปทั้งหมดเนี่ยโดนทำลายอะไรไปบ้างคะ
ก็ที่ไปศิริราชก็คือไปตกแต่งเรื่องบาดแผลแล้วก็เส้นเลือดเส้นเอ็น
เพราะว่าถ้าไม่ทำแล้วน้องก็พิการต้องตัดขาทิ้ง

แล้วก็ส่งไปที่สิริราชเฉพาะทางมั้งใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าหมอที่นี่เขาไม่สามารถทำได้
ทีนี้พอไปเสร็จแล้วเนี่ยตกลงแล้วกระดูกยังอยู่ไหมคะ

ตอนนี้มันไม่มีค่ะคือตอนนี้แค่ยึดให้มารอความว่างคือว่า

เดี๋ยวนะคือคือกระดูกไม่ใช่แค่หักถูกไหม

เท่ากับว่าโทษนะคะคือเท่ากับข้างในเนี้ยยังมีกระดูกอยู่ไหมตรงแข้งเขาอะ

ใช้เหล็กยึดแล้วก็รอให้

ไม่ประสานก็คือก็ต้องผ่าตัดแล้วก็ใส่เหล็ก

อันนั้นกระดูกนะส่วนกล้ามเนื้อที่แม่บอกว่าหายไปมัดหนึ่ง

ที่ไปก็คือต้องตกแต่งตรงนี้แหละใช่ไหม

หมอที่นี่เขาทำไม่ได้

ให้เขาทำคือเขาแนะนำว่า

แต่ซึ่งตรงนี้เรารับไม่ได้
เราก็อยากจะรักษาลูกเราให้ดีที่สุด
แต่ตอนแรกหมอแนะนำว่าคงต้องเอาออกใช่ไหม

หมอบอกว่ามันมีทางเลือกแค่สองทางนะแม่
ถ้าผมรักษาเต็มที่แล้วเอาไว้ไม่ได้จริง
คือคืนนี้ถ้าน้องมีแบบอะไรเส้นเลือดตกต่ำเลือดออกไม่หยุดอะไร
ผมก็ต้องจำเป็นต้องตัดขาน้องทิ้ง
แต่ถ้าแม่ขอผมก็จะลองไว้เป็นวิธีสุดท้าย
คือตัดขาผมก็จะพยายามที่สุด
เพราะผมสงสารแม่กับน้องเขาก็ว่างั้น

เขาบอกหมอว่า ช่วยยังไงก็ได้จะไม่ให้น้องโดนตัดขาคือ
จะให้แม่ขอร้องจะให้กราบก็กราบ

คือไม่อยากให้ลูกสาวถึงขั้นพิการต้องตัดขาอะไรอย่างนี้
แล้วหมอคุณพ่อตอนนั้นที่คุณแม่พูดกับหมอพ่ออยู่ด้วยป่ะจ๊ะ

โทรศัพท์คุยกัน อ่า โทรศัพท์คุยกัน
แล้วตอนที่หมอบอกว่าขอเป็นวิธีสุดท้ายก็ได้
เพราะคุณแม่ขอไว้ไม่อยากให้ตัดขาน้องนะ
แล้วหมอบอกไหมว่าน้องจะเดินได้แค่ไหน
ก็เขาบอกว่า เดิน ได้แต่ไ ม่เป็น ปกติแน่ไอ้เรื่อง เดินนี่เขาดอกเดิน

ก็คือต้องผิดปกติพอไอ้เส้นเอ็นเส้นเลือดอะไรเนี่ย
มันก็ไม่ได้เต็มที่มันเก่าแล้วที่ทำไปให้เนี่ย
มันก็อาจจะพิการอะไรอย่างเงี้ยเดินไม่เหมือนเก่าอะไรอย่างนี้
อาจจะเดินกระโพกกระเพกอะไรอย่างนี้
เราก็ต้องทำใจรับไว้เลยเขาบอก

ข้อเท้าใช่ไหมใช่เท้าเราอะเนอะใช่
แต่ของน้องนี่คือหมดสิทธิ์กระดกไม่ได้แล้ว

หมอบอกว่าต้องรักษาคือเอาแบบกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้
แม้ว่าจะเดินยากหน่อยเนี่ยนะหมอบอกว่ากี่เดือน

ถ้ารักษาเลยเต็มปีนึง
และอีกสองปีคือจะเดินได้ต้องถ่ายกายภาพบำบัดก่อน

ก็หมอเขาก็บอกไม่ได้ต้องดูอาการไปเรื่อย

ถ้าเราเห็นภาพคือจริงเราต้องเบลอภาพนะคะ
เพราะว่าโทษนะแม่คือ มันหนักมากอะมันหนักมากจริงนะคะ

ใช่ ถ้าศิริราชให้มากกว่านั้นอีกนะ
ว่าจะอาการใดในร่างกายคือแปลว่าสุดแล้ว
คือมันปวดจนแบบมอร์ฟีนแล้วอะใช่ไหมคะ
อันนี้ถ้าอย่างคุณแม่บอกถ้าเป็นโรงพยาบาลศิริราชรายชั่วโมง
แต่ว่าเนี่ยตอนนี้ที่รักษาอยู่ประมาณวันละหกเข็มใช่ไหมคะ

ขอคุยขนานกันไปกับทนายเจมส์ว่าคำถามคือ

แต่ข่าวออกมาว่าส่งไปปปชของทั้งสองสพเลยในพื้นที่ที่ส่ง
แล้วก็สองตกลงการเจรจาเนี่ยมันหายไปตอนไหน
การเจรจาเรื่องตัวเงินตัวทองเนี่ยนะคะตัวเงินค่ะ
ตัวเงินว่าหายกันไปตอนไหนนะคะแล้วที่มาร้องสื่อนี่คือ
มันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าดูแล้วก็ยอมรับแล้ว
ว่ายิงผิดจริงแล้วก็รู้ตัวคนรู้สังกัด
แล้วคดีก็ไม่ได้จะช้านะอะ
แต่เดี๋ยวคำถามคือว่าต้องทำยังไงต่อสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเหตุที่เกิดเนี่ยนะคะมันมัน

สองโรงพักนะคะคือโรงพักในจุดที่เกิดการยิง

เขาก็พา จะเรียกว่าหนีก็ได้

ใช่ไหมได้ยินเสียงดังขึ้นมาแล้วแบบผู้หญิงก็แบบสติแตกแล้ว
เพราะว่าเธอโดนอยู่ดีเธอก็โดนยิงเนี่ยนะคะ
ก็เลยไปอีกจุดหนึ่งซึ่งมันติดกันเป็นสพลาดย่า
ก็เลยเป็นสองโรงพักสองพื้นที่
จุดหนึ่งสพเมืองกาญจนบุรีคือจุดที่ยิง
อีกจุดหนึ่งคือสพลาดย่าเป็นจุดที่ไปจอดรถ
แล้วก็ขอความช่วยเหลือมารับตัวปูเป้ไปรักษานี่แหละใช่ไหมคะ

ทนายเจมส์ค่ะ ทำไมไปปปชอะ
คืออย่างนี้ครับคดีที่เกี่ยวข้องกับ เจ้าหน้าที่นะครับ
ที่มีการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือมีการทุจริตเนี่ยนะครับ
ก็จะจะต้องส่งไปที่ปปชเพื่อเพื่อให้คณะกรรมการของปปชนะครับชี้มูล
ก่อนว่ามีความผิดแล้วก็ส่งไปขึ้นศาล ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ
แต่แต่นี่ไม่ได้หมายความว่าพอไปปวชเสร็จแล้ว
จะสอบแค่ในความเป็นการทำงานของข้าราชการ
แล้วจะเว้นอาญาเว้นแพ่งอะไรที่จะเป็นสิทธิ์ของประชาชนไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ?

อ่าเขาขนาน กันไปถูกครับแล้วก็เราก็เราในส่วนของเราเนี่ยนะครับก็จะมีสิทธิ์ในการที่จะเรียกร้องค่าเสียหายเข้าไปในคดี ได้นะครับ อ่า

เขายังไม่มีนโยบายในการชำระเงินหรือว่าเยียวยานะครับ

แต่ถ้าเกิดว่าขึ้นศาลไปแล้วศาลมีคำพิพากษาว่า
โอเค ยิงเนี่ยเป็นการพยายามฆ่าแล้วมีความผิดจริง

อันนี้พอมีคำพิพากษาแล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติเยียวยาทันทีครับ
ไม่ต้องรอไม่ต้องรอให้คดีถึงที่สุดด้วย
ทีนี้ค่ะคือจากที่บอกว่ามีการร่วมกันสามหน่วยงานที่ว่านี้เนี่ย
พอเกิดเหตุการณ์ขึ้นปุ๊บได้เจอสามหน่วยงานแล้ว

พ่อเจอรอบแม่เจอรอบ
พ่อเจอสองรอบแม่เจอรอบหนึ่ง อะงั้น ครับ

ตอนไปเจอ มากันหลายท่านไหมคะ
ก็มากันประมาณสัก สิบ เกือบเกือบ เกือบสิบอะ สักสิบ สักสิบ

ที่พื้นที่สสพเมืองกาญจนบุรีใช่ไหมคะ
พอไปปุ๊บ ทางหน่วยงานรัฐพูดว่าไงบ้างคะ ก็เอ่อ
ก็คือเขาก็อธิบายให้ฟังว่ามันเป็นการทำงานผิดพลาด
ขอโทษแล้วก็ ขอโทษแล้วก็กระเช้า
พร้อมกับเงินเยียวยาเบื้องต้นสามหมื่นบาท
เพราะว่าเขาก็อธิบายว่าการทำการทำงานก็มีการผิดมันก็ต้องมีการผิดพลาดกันบ้างนะครับ
ซึ่งณตอนนั้นนะครับก็เขาเขาก็คือเขาเขาขอโทษ
เขาก็ยอมรับว่าทำงานผิดพลาด
แต่ เรื่องเยียวยาน่ะทีหลังก็มอบให้ก่อนสามหมื่นบาทเรื่อง
เรื่องเยียวยาทีหลัง ผมก็บอกว่า
เรื่องนี้เรื่องเยียวยาเนี่ยก็เอาเอาไว้เอาไว้ก่อนเถอะ

เขาก็บอกทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกว่า

ทีนี้นะคะวันนั้นที่ไปเนี่ยคนที่เป็นคนที่เป็นคนลั่นไกในในค่ำวันนั้นเนี่ยได้ไปด้วยไหมคะ

แล้วท่านเล่าให้ฟังไหมว่ามันมันพลาดยังไง
ทำไมไปเกิดเหตุการณ์นั้นได้เขาเล่าเขาพูดไหมคะ
ก็ชั่วโมงนั้นก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้พูด ยังไม่ได้พูดกัน

ก็มีแต่เพียงแต่ว่าเออเป็นการ ไป มีการล่อซื้อมีอะไรอย่างเงี้ยก็ก็พูดกัน
แต่ว่าล่อซื้อคน คนคนขับอะครับ ซึ่งเป็น ที่พาลูกสาวผมไปอะ คนขับอะ อ่า
คือแล้วตกลงผู้ชายคนขับจนถึงวันนี้ที่เรานั่งคุยกันตอนนี้เนี่ย
ผู้ชายคนขับ เอ่อตำรวจได้ตัวมายังคะที่สงสัยเนี่ย

แล้วตอนนั้นที่พ่อไปคุยวันนั้นนะเขาบอกไหมว่าคนขับ
คนนี้มีประวัติยาเสพติดค้ายาเสพติด
คือเป็นใครที่ตำรวจตามตัวเนี่ยเขาเป็นใครผู้ชายคนนั้นนะคะ

เขาก็บอกว่ามันมันมีประวัติมีอะไรอย่างนี้แหละเขาก็บอกอยู่
แต่ว่าผมเองผมไม่รู้จักผมไม่เคยเห็นนะ
แล้ววันนั้นเนี่ยนะคะบอกไหมว่าตอนก่อนจะยิงอะ
ทำไมถึงเหมือนกับไม่ประกาศตั้งด่าน เหมือนกับ
คือดิฉันก็ไม่รู้ว่าวิธีปฏิบัติคืออะไรนะ
แต่มันต้องมีก่อนที่จะลั่นไกแน่ ๆเออเออเขาเรียกว่าอะไร แสดงตัวแสดงตัว แสดงตัวก่อนไหม แสดงตัว
ไม่มีค่ะ ก็คือเขาไปแอบซุ่มไว้อยู่เฉยๆ
แล้วแล้วทางเจ้าที่ท่านเล่าให้ฟังไหมคะว่าทำไมทำไมถึงยิงเลยอะ
แล้วเขาบอกกลัวมันหนี

แต่รถคันนั้นไม่ได้รู้ว่าเจ้าหน้าที่ตามใช่ไหมคะ?
ไม่รู้ไม่รู้เพราะเจ้าหน้าที่เขาไปซุ่มรออยู่
ไม่แต่ว่าตำรวจน่ะคิดว่าจะหนีหรือเปล่าเลยเลยยิง
คงคิดอย่างนั้นว่าจะหนีหรือไง
เห็นทำท่ากลับรถอะไรอย่างนี้
ตอนที่ยิงเนี่ยนะคะ ผู้ผู้ที่ลงมือตอนวันนั้นเนี่ยได้คุยกับพ่อ
หรือบอกพ่อกับแม่ไหมว่าวันนั้นเล็งตรงไหน
เขาบอกพ่อ แต่ไม่รู้ได้ ได้บอกเปล่าหรือเปล่าไม่ได้ไม่ได้คุยอะ ไม่ได้ไม่ได้บอกผมก็วันนั้นที่เจอกันเจอกันสองครั้งก็ไม่ได้คุยกันทั้งสองครั้ง
แล้วจริงเขาเล็งตรงไหนเรารู้ข้อมูลเขาไหม

ไม่รู้เขาไม่ได้บอกเพียงแต่แม่ถามว่าทำไมยิงน้องแบบนี้
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ

ไม่ได้ตั้งใจหรอก ไม่ได้ตั้งใจ ถ้าผมตั้งใจก็คือน้องตายไปแล้วเขาว่างั้น
วันนั้นเนี่ยนะคะรถรถกระบะคันที่บอกว่าเหมือนเป็นกระบะแบบ

ไม่ได้มีตราไม่ได้มีไฟไม่ได้มีอะไรสกรีนใดทั้งสิ้น

วันนั้น ใครได้ทันบอกไหมคะว่าวันนั้นไปชุดไปชุดปฏิบัติงาน
หรือไปชุดนอกชุดทั่วไป
ก็ไป เหมือน แบบแบบผมนี่แหละอย่างนี้ ชุด เครื่องแบบ

เวลาปฏิบัติหน้าที่แบบนี้เขาหรือยังไงคะที่ฉันไม่แน่ใจ

แต่ว่าในการลักษณะที่จะบุกเข้าแบบนี้เนี่ยครับ
ถ้าเกิดว่าเขามีการสืบมาแล้วว่าคนร้ายเนี่ยนะครับ
มีอาวุธปืนเนี่ยเขาจะมีชุดเกาะ อีกชั้นหนึ่ง
ตกลงว่ารถหลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ย
พอเข้าไปค้นเนี่ยเจอยาเสพติดในรถคันนั้นไหมคะ

แล้วแต่เราไม่รู้นะว่าผู้ชายคนนั้นพกหรือไม่ใช่ไหม
คือแต่ในรถตอนที่เขาไปแล้วไม่มี
ก็เห็นชาวบ้านบอกว่า ตอนที่ผู้ชายคนนั้นไปจากน้องอะนะ
เขาถอดเสื้อ เขาเห็นขาน้องเวอะหวะคือมันจะขาด อืม
เขาก็ตกใจเขาก็ถอดเสื้อออกมาเหมือนว่าจะเอาไปห่อ
ห่อขาแต่ทีนี้ลูกหนูร้องวีดวาดเขาก็เลยไม่กล้า

เขาก็ไปตัวเปล่าคือกางเกงตัวเดียวเสื้อก็ไม่ได้ใส่
วิ่งถบเหรอ ที่

เพราะฉะนั้นถ้าฟังอย่างนี้นะอนุมานเอาว่าในตัว
เพราะเสื้อมันก็ยัง กองอยู่มองเห็นเลย ที่ภาพ อะดูอยู่ ข้างประตูรถนั่นน่ะ อะอะ อะกำลังจะบอกว่าในตัวก็อาจจะ
ในตัวอาจจะไม่มีก็ได้นะอาวุธอาจจะไม่มีก็ได้นะ

ใช่ ถ้ามีก็ต้องเหน็บก็ต้องเห็นดิกางเกง ถ้าเหน็บ

แล้วท่านบอกไหมว่าคนขับรถคันนี้อยู่ในแก๊งใหญ่ขนาดไหน

อย่างที่คุณพ่อบอกเขาจะว่าเป็นเงินเยียวยาก็ได้ไหม

เป็นรักษาค่ารักษาเบื้อง ต้น เบื้อง ต้น

เป็นเงินควักส่วนตัวของเจ้าหน้าที่คนไหนไหม

ใส่ซองมามากับกระเช้าขอโทษ
ทีนี้เรื่องมันไปสะดุดยังไงทำไมรู้สึกว่าสงสัยคงต้องให้สังคมช่วยกัน ช่วยกันตามเรื่องให้ด้วยแล้วแหละ
ให้เราไปเรียกแล้วเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย เรียกเราก็พ่อไป พี่ชายก็ไป ไปด้วย อืม จ้ะ จ้ะชัยเชษฐ์ไปด้วย จ้ะยังไง
เราไปเอาใบเสร็จมายืนยันให้เขา
ทีนี้แม่บอกว่าตั้งแต่อยู่ที่ศรีราชน่ะ
แม่น่ะจิตใจก็ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวละ

กลับไปเอามาไปติดตามมาเขาว่างั้น

ไม่มีเวลาไปเพราะแม่ก็ต้องเฝ้าน้องทุกวัน

เขาก็เลยว่าถ้าไม่มีก็

จะเอาเท่าไหร่ ทั้งหมด อืม
แม่ก็เลยบอกถ้าว่าให้แม่เรียก

รักษาหมอก็ต้องบอกถึงสองปี
แล้วแม่เองก็ไม่ได้ทำงานก็ทำงานไม่ได้
แม่ก็ต้องหยุดไปเฝ้าน้องไปเลี้ยงน้องดูแลน้อง อืม
ถ้าพูดถึงว่าให้แม่เรียกแม่ก็บอกว่า
ค่าเบ็ดเสร็จทั้งหมดค่ารักทรงรักษาอะไรทั้งหมด

ล้านเขาก็เงียบไปแล้วเขาก็บอกว่า

ยิงคนตายเขายังเสียกันแค่ห้าแสนเลย
แม่ก็บอกว่า ถามว่าเยอะไหมไม่เยอะหรอกนะ
การที่ลูกเราต้องพิการ เสียขาแล้วก็หมดอนาคต

จะกลับไปทำงานอะไรอย่างนี้ไม่ได้แล้วเหมือนเก่า

วันนั้นที่คุยกันแบบนี้คุยกันตั้งแต่วันสักวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรคะ
วันที่ยี่สิบสามยี่สิบสาม กันยา ยี่สิบสามกันยา ยี่สิบสาม กันยา
กันยาใช่ไหมคะเพราะเหตุเกิดยี่สิบสี่สิงหา

ที่ทนายเจมส์บอกคือมันมีการเรียกร้องได้หลายลักษณะ
ใช่ไหมคะวินัยส่วนปปชก็ปปชใช่ไหมคะ
เรื่องวินัยจะโดนหรือเปล่าอาญา
และที่สำคัญคือเรื่องชดเชยชดใช้นี่แหละเรื่องแพ่งเรื่อง
เรื่องการชดใช้นี่แหละค่ะคุณผู้ชมต้องคุยกันแบบไหน

มาที่ทนายเจมส์ค่ะที่ที่ใช้คำว่าเหมือนกับเป็นเงินช่วยรักษา
เบื้องต้นสามหมื่นที่ว่านี้เนี่ยคือไม่เกี่ยวใช่ไหม

เขาเรียกว่าเป็นเงินเยียวยาด้านมนุษยธรรม

แต่สิ่งสำคัญคือเวลาเรารับเงินเนี่ยนะครับ
อย่าไปเซ็นรับเอกสารนะต้องอ่านดูดีนะ
ถ้าเกิดเขาเขียนว่าได้รับเงินจำนวนนี้แล้ว
ไม่ติดใจเรียกร้องอย่างใดๆทั้งทางแพ่งและทางอาญาอย่างนี้

มีใครเอาเอกสารอะไรมาให้ยังคะพ่อจ๋า

เดี๋ยวเอางี้คือถ้าสมมุติคุยกันเสร็จแล้ว

เดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนนะให้ทนาย

ทีนี้จะถามว่าตกลงแล้วที่คุณแม่เขาเรียกไปเนี่ย
แล้วที่ทางทางเจ้าที่ท่านบอกมาบอกว่าโอ๊ย
คนเสียชีวิตเขายังเป็นหลักแสนเลย

ผมต้องดูตัวของน้องเป็นเกณฑ์ก่อนนะครับ
ว่าตัวของน้องเนี่ยโดยปกติแล้ว

แล้วสิ่งที่เขาจะขาดหายไปในสองปีนี้มันเท่าไหร่

ความทุกข์ทรมานทางด้านร่างกายและจิตใจ

แล้วถ้าเกิดไม่มีที่ยุติ
ไม่ต้องกลัวเรียกโอเวอร์เท่าไหร่ก็แล้วแต่เดี๋ยวศาลท่านวินิจฉัยให้เองนะครับ
แล้วก็ในส่วนที่สามเนี่ยคือค่าเขาเรียกว่าเป็น ทุพพลภาพ
ซึ่งตรงนี้ก็จะประกอบด้วย สาม ส่วนนี่แหละ

รักษาพยาบาลอันนั้นได้อยู่แล้วตามไปเสร็จเลย
อ๋อ อ๋อ มีใบเสร็จเท่าไหร่เรียกตามเท่านั้นนะครับ
แล้วอันนี้ที่คุยกันมาจนถึงตอนวันนี้เนี่ยค่ะ
ตกลงทางเจ้าที่เสนอว่ายังไงบ้างคะแม่พ่อ
เขาก็ยังไม่เสนออะไรให้เลย
แม่เรียกไปสามล้านค่ารักษาสามหมื่นแรก
เหมือนเป็นน้ำใจขอโทษกันนะเนาะเบื้องต้น
ทีนี้ทางท่านบอกไหมคะว่า
ให้ได้เท่าไหร่ควรจะเป็นเท่าไหร่ท่านเสนอมายังคะ
ทางหน่วยงานทหารนะครับอ่ากับก็
เขาก็บอกว่าผมจะรับข้อเสนอนี้ไว้

พิจารณาเพื่อเสนอผู้บังคับบัญชา นะครับ อ่า

ก็จะรับข้อเสนอนี้ไว้เพื่อ เสนอ

ยังไม่ได้คืบหน้าไม่ได้รับปากอะไร

ค่ะทีนี้แม่สภาพจิตใจน้องเป็นไงบ้างตอนนี้
ก็คือแย่มากแกชอบบอกวิตกกังวล
แบบฝันร้ายตลอดกับการโดนยิง

แน่นอนต้องหนักอะต้องหนักอะ
บางทีก็หวีดร้องจำใครไม่ได้เลยอะไรอย่างนี้

ช่วยหนูด้วยพี่ช่วยหนูด้วยอย่าให้เขามายิงหนูอีกนะ
ยายเขายิงหนูนะหนูกลัวนะอะไรอย่างนี้
เออน้องโทษนะลูกพี่ขวัญถามแบบตรงไปตรงมา
น้องพูดกับเราสื่อสารรู้เรื่องปกติใช่ไหม

น้องเป็นยังไงบ้างเวลาพูดกับชัยเชษน้องพูดยังไงบ้างลูก ก็พู

เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่ไม่ได้อยู่กับแม่

ใช่ก็อยู่ที่เมืองเนี่ยผมก็พาออกไปกินข้าวไปอะไรเงี้ยไปไหน

คือเขาเขาคิดอะไรในใจเขาพูดอะไรออกมา
อะไรที่แบบเขาพูดซ้ำบ่อยเรื่อยบ้าง
ก็คืออย่าให้ใครมาทำร้ายเขาอีก
น้องกลัวเขาบอกหนูกลัว
แกจะร้องวีดบางทีถ้าไม่ตื่นก็วีดร้องอยู่งั้นแหละ อ่า

สภาพจิตใจ คือ ย่ำแย่ เครียด ช่วง ตอนนั้นก็ จะจำใครไม่ได้เลยนะ
จำแม่ก็ไม่ได้จำพ่อก็ไม่ได้ ตอนนี้ก็ คือหมอจิตเวชช่วยรักษาอยู่ ที่
ที่จำไม่ได้เนี่ยคือไม่ได้เกี่ยวกับกระทบกระเทือนทางร่างกายใช่ไหม
แต่เป็นสภาพจิตใจ
แล้วก็ list ยาที่ให้ไป
เพราะเขาคงต้องใช้ยาหลายตัวมากนะ

เขาจำแม่ไม่ได้คือจำไม่ได้เลยจริงเหรอ?
ก็เขาก็ถามแล้วนี่ใครนี่ใคร

อย่านะอย่านะอย่าถูกหนูกลัว

นอนน้องนอนฝันร้ายตื่นกลางดึกเพ้อ สะดุ้งอะไรเงี้ยเป็น ใช่ครับ

เออ ที่ที่เขา จะแบบกลับมาก็นานขึ้น

บาดแผลกระดูกมันหายาก

เวลาที่แบบเขาภาวะเขากลัวเนี่ยนะ
เขาเขาพูดเขาบ่นเจ็บถึงแผลกายบ้างไหมลูก

เจ็บร้องหนูเจ็บขาเจ็บแผลอะไรอย่างนี้

คือเป็นหมดคือพูดความเจ็บที่เจ็บตรงขา

มันก็จะปนไปกับเรื่องความภาวะความกลัว

ตอนนี้น้องทำอะไรเองได้บ้างไหมคะแม่

หมายถึงแบบลุกขึ้นมากินข้าวอะไรอย่างนี้
คือสภาพจิตใจเขาอะเขาช่วยเหลือตัวเองได้ไหมคะได้

มันเป็นเบาะไฟฟ้าเขาก็ให้มันตั้งขึ้น

เอางี้สุดท้ายแม่พูดแทนครอบครัว
สิ่งที่แม่คิดว่าแม่รับได้มากที่สุด

ก็ต้องการให้คนที่เขาทำลูกอย่างนี้ค่ะ
เรียกร้องอยากให้เขาออกมาช่วยรับผิดชอบ
รักษาน้องหน่อยไม่ใช่มาปล่อยทิ้งแบบนี้
คือตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยเขาไม่เคยมาเยี่ยมเลยนะ
ไม่เคยมาดูไม่เคยถามเลยว่าน้องเป็นไงมั่งอะไรอย่างนี้
เขาไม่เคยมาดูเลย จากสามหมื่นจนถึงตอนนี้ได้ท่านท่านให้มาเป็นระยะระยะไหมคะค่ารักษาน่ะ ก็ได
แค่สามหมื่นนั่นแหละค่ะ แล้วตอนนี้แม่จ่ายไปเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้ก็จ่ายไปเป็นแสนแล้วค่ะส่งโรงพยาบาลอะไรเงี้ย

เพราะแม่เองบอกตรงแม่ไม่ใช่คนมีตังค์แม่จนมาก
แล้วแม่ต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ตา
ซึ่งอายุแปดสิบกว่าจะเก้าสิบแล้ว

แต่เราก็พูดคุยกับพ่อคนพ่อคนที่ยิงนะ ก็ อ่า

ก็พูดคุยกัน เอาอย่างนี้ก็ดีพ่อคนยิงอะ ก็ยังสื่อสารกันอยู่

มันมีหลายหน่วยงานที่อาจจะช่วยกันเบื้องต้นได้
ช่วยช่วยครอบครัวเราเบื้องต้นน่าจะมีอยู่นะคะ
ส่วนเรื่องของคดีเดี๋ยวไปคุยกันนอกรายการต่อก็ได้
รายละเอียดเดี๋ยวจะได้จดไปนะเราจะทำยังไงบ้าง
แล้วก็เดี๋ยวตามคดีนี้กันต่อนะคะคุณผู้ชม
หมดเวลาของรายการคดีนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคดีใหญ่นะนะคะ
ก็สิ่งที่แม่กลัวก็คือกลัวไม่ได้รับความเป็นธรรม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวสื่อมวลชนหลายแขนงเลยหลายที่เลยช่วยตามนะคะ

ขอบคุณทนายเจมส์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ